ที่จังหวัดฉะเชิงเซาบ้างนะครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้คลั่งแล้วก็ไปเผากระต๊อบของชาวบ้านที่เขาสร้างเอาไว้
เฝ้าบ่อปูนะครับเสียหายไปสองหลังยังไม่พอเอาน้ำมันเนี่ยราดใส่บ้านของชาวบ้านอีก
แล้วก็จุดไฟเผาอีกนะครับแม่ชาวบ้านเขาช่วยกันมาจับได้ทันแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยหนีลงบ่อปูแบบนี้ครับ
ถ้าไม่ขึ้นมึงโดนนะเมื่อกี้เสียงจากในคลิปนะฮะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุคนนี้คือนายวัญชัยเหรียญทองอายุสามสิบปีครับ
เขาเผาบ้านของชาวบ้านแล้วก็วิ่งหนีลงไปในบ่อเลี้ยงปูนะฮะ
เนื้อที่สี่สิบไร่นะครับน้ำก็สูงระดับเข่า
ตอนแรกคุณผู้ชมเขานั่งอยู่ในน้ำ
พอชาวบ้านจะเข้าไปจับตัวก็พยายามจะวิ่งหนีแบบนี้ครับ

ชาวบ้านก็ช่วยกันตะโกนนะครับให้ขึ้นมาบนฝั่งอย่าหนีเลยนะครับ
ชาวบ้านช่วยกันล้อมไว้ไม่ให้หนีเขาจึงยอมขึ้นมาบนฝั่งครับ
แล้วชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
เขาอยู่ในสภาพหมดแรงครับคุณผู้ชมพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีที่โรงพัก
ส่วนบ้านของนายผินอ่อนพลับอายุเจ็ดสิบปีที่หมู่๒
ตะบนเขาดินอำเภอบางปะกงนี่แหละครับจับได้แล้วบ้านหลังนี้ฮะ
เห็นไหมครับว่าไฟมันไหม้ไฟไหม้ไม่บางส่วนนะก็เยอะเหมือนกันนะ
คือมีน้ำมันราดอยู่รอบบ้านเยอะเลยครับคุณผู้ชม
อกจากนี้ยังมีกระต๊อบที่เฝ้าปูของชาวบ้านถูกไฟเนี่ย
เผาเสียหายไปอีกสองหลัง
ในผินเล่าบอกว่าหกกุมภาพันธ์ครับวันชัยเนี่ยเดินเข้ามาที่บ่อปู

แต่ตาผินบอกตาผินไม่รู้จักแล้วกลัวอันตรายด้วยก็ไล่ออกไปสิ
จนช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับวันชัยก็แอบย่องเข้ามาขโมยของในบ้าน

แล้วพอเขาออกจากบ้านไปได้สักพักมีคนมาบอกว่า
ตะผินตะผินนู่นขายเผาบ้านแล้วนะฮะ
รีบกลับมาดูก็มาพบว่าชาวบ้านกำลังช่วยกันดับไฟเลยนะครับ
ส่วนนายวัญชัยหลังก่อเหตุก็หนีลงไปในบ่อปูอย่างที่เล่าไปนะครับ
แล้วก็คลุ้มคลั่งทำร้ายชาวบ้านนะครับสุดท้ายไปไม่รอดนะครับ
ก็ล้อมจับเอาไว้ได้นะฮะนี่แหละครับขึ้นมาแบบนี้ฮะ